เช้านี้เราเราเริ่มต้นด้วยข่าวเศร้านะคะ

สำหรับการเสียชีวิตของอดีตรองนางสาวไทย
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองน้องน้ำมนต์นะคะ
คือน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

น่าจะไปกับเพื่อนรวมทั้งหมดอยู่ในรถสี่คน

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องน้ำมนต์เสียชีวิต
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคือเวลาประมาณสักตีสามได้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ถนนหน้าคณะนิติศาสตร์

รถคันเกิดเหตุเป็นซูซูกิสวิปสีบรอนเงิน

สภาพรถเมื่อสักครู่นี้คือพังยับเยินทั้งคันนะคะ
กระจกหน้าแตกกันชนหน้าก็พังยับเยินเลย
มีรอยยางรถยนต์ปีนฟุตปาดถลายไปชนกับต้นไม้ใหญ่ด้วย
แล้วรถเนี่ยก็มาหยุดอยู่ห่างขอบถนนประมาณสักยี่สิบเมตรนะคะ
ผู้ตายทั้งสองคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
กับนายเกริกฤทธิ์สุโกงพงพันคำ
ส่วนตอนแรกที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยคือคนขับ
นายธิรเดชกุลเขมรังศรีนะคะ
ยังมีสติพูดได้เล็กน้อยตอนที่กู้ภัยไปเจอ
ส่วนน้องน้ำมนต์หรือว่านางสาวมนชนิดช่วยบุญเนี่ยน้องนั่งอยู่ข้างหน้า
เหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยทางผู้จัดการเองก็ได้แจ้งข่าวร้ายมาว่าน้องเนี่ยรักษาตัวอยู่ใน ไอ ซี ยู สมองไม่ตอบสนองตัวบวม และสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดค่ะสายวันนี้ที่ห้องเก็บศพคณะนิติเวช
โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญ
ผู้กำกับการสพน้ำเที่ยงจังหวัดศรีสะเกดพ่อของน้องน้ำมนต์นะคะ
ก็มาพร้อมกับคุณแม่น้องน้ำมนต์แล้วก็ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนๆมารอรับศพน้องน้ำมนต์กลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คุณพ่อบอกว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
ไม่มีใครรู้เลยว่าลูกสาวกับเพื่อนจะเดินทางไปไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็รู้เรื่องจากการแจ้งของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ว่าลูกสาวเนี่ยประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พอได้รับแจ้งก็รีบเดินทางมาดูอาการลูกสาวเลยก็เห็นว่าลูกสาวเนี่ยอาการหนักมาก
และสุดท้ายประมาณสักตีสองกว่าน้องก็เสียชีวิตนะคะ
พ่อบอกว่าเมื่อขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องจะรับศพน้องกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดผาสุการาม
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้
ในส่วนของคดีคุณพ่อก็บอกว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
สพยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นคนจัดการก็แล้วกัน
ก่อนที่จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อุบลราชธานีนะคะ

ก็มีการเอาสายสะพายแล้วก็มงกุฎสวมใส่ให้ร่างของน้อง
แล้วก็นำขึ้นรถตู้ที่เตรียมรับศพน้องกลับบ้านนะคะ
โดยในวันนี้นะคะพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ทั้งสามรายเนี่ยก็มาทำพิธีเรียกดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตกลับบ้าน
ตามความเชื่อที่หน้าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็มีทั้งพระสงฆ์พรามประกอบพิธีให้นะคะ
ก็หลายคนยังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันครั้งนี้
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่สอบสวนกันมานะคะ
เท่าที่รู้คือเหมือนกับว่ารถที่น้องน้ำมนต์นั่งกันมาเนี่ยที่นั่งกันมาสี่คน
คือก็ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เป็นจังหวะที่มีรถข้างหน้าอยู่คันนึง
แล้วรถของน้ำมนต์เนี่ยจะแซงขวา จะแซงไปทางขวา
ปรากฏว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยเขาตบไฟเลี้ยวขวากระทันหัน
รถคันนี้ก็เลยเหมือนหักซ้ายกระทันหันแต่ด้วยความที่มาเร็วอะค่ะ
รถก็เลยปีนฟุตปาดเลยทำให้รถเหิน
พอเหินเสร็จปุ๊บช่วงหลังคากับช่วงด้านหลังเนี่ย
มันไปฟาดเข้ากับต้นไม้อย่างแรงแล้วรถก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปประมาณสักสิบเมตรได้
ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ